แม่บ้านประจันบาน
แม่บ้านพารวย
คุณแมนการินสตายุ

แซมเบอรี่ น้ำผลไม้สกัดจากมังคุดออร์แกนิก ที่กวาดรายได้ถึง แปด หลักต่อปี กลับมาเลยค่ะ กลับมารวยกันให้สุดๆกับช่วงแม่
พูดถึงที่มาที่ไปของแซนเบอรี่กันไปแล้วแต่ทิ้งท้ายเอาไว้คุณผู้ชมรอตรงนี้มาก

ว่าตัวเลขตัวไหนที่ช่วยทำให้เราค้าขายได้ดีนะคะ
มีเลขอะไรกันบ้างน้องแมนค่ะ ครับ
จริงแล้วต้องบอกก่อนว่าเลขทุกเลขดีหมด
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาเลขนั้นไปใช้ขายของอะไร
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเรื่องของการส่งออกนะครับ

อย่างประมาณเลขแปดเลขเก้าอะไรประมาณนี้ครับ

อย่างเช่นเป็นเลขตองแปดไปลงท้ายเลย

อเมริกาเป็นหลักถ้าเกิดสมมุติเป็นเลขแปดจะเป็นกลุ่มของเอเชียเป็นหลัก
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการส่งออกครับ
ผมว่าตัวเลขหนึ่งที่ผมชอบพูดออกสื่อก็คือ
เขาเรียกว่าเป็นตัวเลขขายดีมีเฮ
ขายอะไรก็ได้อันนี้ก็คือควบคุมทุกอย่างเลย ใช่ หกสี่ห้าห้าสี่หก
ครับลองใช้ feel นี้สมัยนี้นะครับเรื่องของการใช้ตัวเลขเนี่ยก็มีหลายอย่าง

ใช่ครับใช่เพราะปกติเราก็จะมีการขายของตอนนี้เรื่องของโซเชียลเป็นแบบตลาดที่ยิ่งใหญ่มาก
บายใจและ ของพี่แมนมีไหมของพี่แมนมีไหม ในนี้

ซึ่งตอนนี้เริ่มเข้าร้านกาแฟร้านอะไรพวกนี้ครับ
ซึ่งสามารถทำเป็นสมูตตี้ได้แต่ว่าอันนี้จะทำให้กับคนที่บ้านที่เรารัก
ก็มาปรับให้มันทานง่ายขึ้น ทำเป็นสมูทตี้ก็ได้ครับผม
ได้ครับ อันดับแรกเราก็น้ำแข็งก่อนแล้วกันครับ เริ่มยังไงคะ
แล้วก็ อะไรคะอะไรคะแล้วก็ใส่

นี่คุณพี่แงะให้แล้ว ครับผมแล้วก็
อันดีคะกี่ลูก

ลูก ปึ๊บ นะครับ

ครับผม โยเกิร์ต ปกติแล้ว รสธรรมชาตินะคะ สอง

มีโยเกิร์ตแบบกรีกด้วยที่แบบว่าโปรตีนสูงใช่ไหม

จะได้มีรสชาติโอเค แต่พอแล้วครับ เกลือนิดนึง ครับผม พอไหมพอแล้ว เกลือหยิบมือแล้วกันเนาะอืม เกลือล่ะคะ ประมาณประมาณนี้เนาะ น้อยไปป่ะ
โอเคได้ครับผม แล้วก็ปิดเลยนะครับ อ่า ค่ะปึ๊บปั่นเลย

เอาให้เด็กๆสาวๆทานได้เลยค่ะ คุณแม่จะล็อกอันนี้ให้ แม่ล่ะ อีกสักแก้วนะครับน่าจะได้อยู่ ดีนะ จริงเหรอได้อีกแก้ว
ให้แม่เลย อะแล้วแม่ล่ะ อะกาวกาว ก็เดี๋ยวแม่มีของแม่อยู่ มีการเด็กด้วยให้น่ารัก พอได้ไหม
อืมอร่อย ดีแม่ลองชิม จริงปะเนี่ย
บอกเลยนะคะว่าอัดแน่นไปด้วยวิตามิน
มีประโยชน์มากมายเลยนะคุณผู้ชม
เก่งมากเลยนะเนรมิตน้ำมังคุด
ออกกระดิกให้กลายเป็นน้ำปั่นที่แสนอร่อยขนาดนี้

ถึงเวลาของพวกเราที่ต้องทำบ้าง

ตายแล้วจะอายเขาไหมเนี่ยจะอายเขาไหมเนี่ย